คุณผู้ชมแต่ว่าเรื่องที่มันเกิดขึ้น
จริงแล้วเราบอกว่าอยากให้เป็นครั้งสุดท้าย
ไม่อยากให้เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นอีกแล้ว
แต่มีบางคนค่ะคิดว่าเรื่องที่มันเกิดขึ้น

ก็เลยพยายามที่จะลอกเลียนแบบจ๋าจักร
ซึ่งเป็นคนร้ายที่ก่อเหตุกราดยิงที่โคราช
รายแรกเลยค่ะคุณผู้ชมเนี่ยค่ะ เนี่ยไปโพสต์เฟซบุ๊คแบบนี้
โพสต์เฟซบุ๊คแบบนี้คุณ ชาวบ้านบอกว่าไม่ตลกด้วย

หลังจากที่โพสต์เฟซบุ๊กแต่งกายเรียนแบบทหาร
คนนี้ค่ะเป็นนักมวยวัยรุ่นอายุสิบหกปี
ล่าสุดนะคะหัวหน้าค่ายมวยแห่งหนึ่งในจังหวัดร้อยเอ็ด
ได้พาผู้ชายคนนี้อายุสิบหกปีนี่ค่ะไปมอบตัวกับเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้ว
น้องคนนี้อายุสิบหกปีบอกว่า
สาเหตุที่โพสต์เนี่ยทำไปโดยรู้เท่าไม่ถึงการ
ไม่คิดว่าเรื่องนี้จะกลายเป็นเรื่องใหญ่
โดยปืนที่ใช้โพสต์เนี่ยก็เป็นปืนปลอม
รับนะคะว่าทำไปด้วยความคึกขนอง
ไม่คิดว่าผลที่ตามมาคือจะต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมาย
ตำรวจทำไงตำรวจว่ากล่าวตักเตือน
และมีการแจ้งข้อกล่าวหาฐานความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์

แล้วก็สร้างความตื่นตระหนกให้กับประชาชน
มีโทษจำคุกไม่เกินห้าปีปรับไม่เกินหนึ่งแสนบาท
นั่นที่ร้อยเอ็ดไม่ใช่มีเฉพาะพื้นที่เดียว

ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมถึงทำอย่างนั้นเนี่ยนะคะ
ที่ชนบุรีค่ะตำรวจไปรวบตัวมือโพสต์อีกหนึ่งคน
ใจความบอกจะยิงเลียนแบบจ่าคลั่งที่เทอร์มินอลที่เทอร์มินอลทเวนตี้วันเนี่ยนะคะ
ผู้ต้องหารายนี้ค่ะชื่อว่านายอภิลักษ์สะอาดศรีอายุยี่สิบสามปีค่ะ
เขาหนีทหารนะคะเช่นเดียวกับผู้ต้องหาเนี่ยเช่นเดียวกันนะคะผู้ต้องหาบอกว่าทำไปด้วยความคึกขนอง
ก่อนโพสต์ดื่มเหล้าก่อนทำไปไม่ตั้งใจ

แล้วก็ส่งดำเนินคดีประสานตัวไปรับโทษ
คดีหนีทหารด้วยแล้วก็คดีนี้ด้วยนะคะ
พาซวยเลย
ตัวเองทำตัวเองแท้คุณผู้ชมรายสุดท้ายที่จังหวัดชายภูมินะคะ
ผู้ต้องหาก็คือนายพิรพัฒน์ชูแสงอายุยี่สิบเจ็ดปีนี่ค่ะ
โอ้โหโพสต์ภาพปืนแบบนี้ค่ะ
นายพิรพัฒน์มีอาชีพเป็นช่างซ่อมรถมอเตอร์ไซค์
โพสต์ข้อความลักษณะการก่อเหตุ

ที่บอกว่าจะไปก่อเหตุที่โรบินสันชัยภูมิ
สุดท้ายแล้วตำรวจรวบตัวได้นะคะ
พาไปค้นห้องพักเพื่อหาปืนที่ คนโพสต์
เอามาโพสต์ในเฟซบุ๊กแต่ไม่เจอไม่พบนะคะ
นายพีรพัฒน์บอกว่าไอ้รูปปืนที่โพสต์ในเฟซบุ๊กเนี่ย
เป็นรูปที่เอามาจากอินเตอร์เน็ตแล้วก็มาโพสต์

พอมาสอบปากคำนายพิรพัฒน์บอกว่าโพสต์ไป
เพราะว่าไปดื่มเหล้าก่อนมันคึกขนองไง

ก็เลยมาโพสต์แบบนี้ไม่ตั้งใจว่าจะก่อเหตุจริง
รู้เท่าไม่ถึงการก็เลยฝากขอโทษชาวชายภูมินะคะ
ส่วนภาพที่ใส่เครื่องแบบทหารเจ้าตัวอ้างบอกว่า
เมื่อก่อนเป็นพลทหารมาก่อนเป็นทหารเกณฑ์
แอบใส่ชุดของนายแล้วก็นำมาโพสต์แบบนี้
นายนี่คือเจ้านายผู้บังคับบัญชานะคะ
เบื้องต้นตำรวจบอกว่าไม่ขำด้วย
ถูกตั้งข้อหาความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์
แล้วก็ข้อหาคมขู่ให้ผู้อื่นตกใจกลัว
ข้อหาแต่งกายแต่งเครื่องแบบเรียนแบบราชการ
โดยไม่ได้รับอนุญาตและถูกนำตัว
ส่งดำเนินคดีตามกฎหมายเห็นไหม

และเหตุการณ์นี้เขาสะเทือนใจกันทั้งประเทศเนี่ยนะคะ